สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะ
แค่เห็นก็ขำแล้วนะคะกับพิธีกรคนนี้ดาราตลกคนนี้ค่ะ
คุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ ขอเปิดขำ
ตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าพิธีกรเป็นบ้า
หนูก็เล่นใหญ่ก่อนไงพี่
รู้ว่าจะมาเจอตลกซุปตาหญิงของคนเราคนเดียวในเมืองไทยขนาดนี้
ก็เลยต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนเลยนะคะ
มาอยู่ในวงการกี่ปีแล้วพี่ที่เล่นตลกเนี่ย
เข้าก่อนบ่ายมาตั้งแต่ช่วงนั้น สิบเก้า อายุ สิบเก้า ขวบ อืม

บ้าไม่ถึงตอนนี้ก็แค่ ยี่สิบห้า เอง
โครงการโครงการหนึ่ง นะคะ ค่ะ
เป็นโครงการดีๆที่วันนี้แหละเป็นหัวใจหลักที่เราจะนำมาบอกต่อกันนะคะ
โครงการนี้คือการบริจาคชุดชั้นในใช่ไหมคะ?

ก็จะได้ติดต่อกันเรื่อยๆเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดูแลหน้าเลเซอร์
ทีนี้พอมีข่าวดีก็โทรศัพท์มาบอกเรา
พี่ชมพู่ up size ไปเนี่ยชุดชั้นในอันเก่าคงไม่ได้ใช้ใช่ไหม อื

เอาไปให้นักโทษหญิงทั่วประเทศเลย
ดีนะ เพราะว่าบางทีเราก็ลืมนึกในบางส่วนที่เราต้องการทำบุญและบริจาคไป
แล้วก็เราก็ทำบุญที่วัดบริจาคให้เด็กกำพร้าหรือ อะไรเงี้ยเออค่ะอืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บางทีเราก็ลืมนึกว่าเออมีกลุ่มกลุ่มนี้อยู่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
แล้วอะ โอ ตอนนี้ ใคร ใครจะทำอะไรก็บอกเถอะ สี่จุดศูนย์ แล้วตอนนี้ นะ เอ้ อไป ไกล
บางทีคนจะบอกว่าทำไมอะทำแล้วต้องมาบอกชาวบ้านด้วย
ก็คือไม่ได้อยากบอกตั้งแต่แรกหรอกก็มีคนถามก็บอกก็คือ
ถามว่าทำอะไรมาก็บอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นเหมือนโลกเปิดมากขึ้น เออ
แล้วเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแล้วก็ความอันตรายเนี่ยมันน้อย

คนก็กล้าที่จะทำมากขึ้นแล้วมันทำแล้วสวยแล้วมั่นใจก็ทำ
พี่ชมพู่คะสุดท้ายแล้วค่ะ
ฝากหน่อยละกันสำหรับคนที่สนใจในโครงการนี้
รับบริจาคถึงวันไหนสามารถเอ่อส่งต่อเสื้อชั้นใน เก่าๆแบบนี้ได้ที่ไหนคะ? ค่ะ
ใครที่สนใจจะบริจาคชุดชั้นในที่ใช้แล้ว

ร่วมกับโครงการกำลังใจในพระราชดำริของพระองค์ภานะคะ
ก็จะนำเสื้อชั้นในเนี่ยไปบริจาคให้กับนักโทษหญิงทั่วประเทศเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นโครงการดีๆที่เรานำมาบอกต่อกันนะคะ
ใครสนใจค่ะสามารถนำมาบริจาคได้เลยนะคะ
โตโผทำให้ดูแล้วคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ